ไปดูที่จังหวัดชนบุรีนะคะ สนามฟุตบอลเนี่ยก็เป็นที่รวมของเด็กๆอยู่แล้วล่ะ
ไว้เล่นเตะฟุตบอลกันแต่เรื่องของการตรวจสอบสภาพเนี่ย
มันก็ควรจะต้องมีการตรวจสอบด้วยล่าสุดเกิดเหตุนะคะเป็นไฟช็อตเด็กวัย สิบหก ปี
ที่ปีนขึ้นไปบนเสาไฟส่องสว่างของสนามฟุตบอล โดยคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากระแสไฟฟ้ารั่วค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลเทศบาลตำบลเสม็ดตั้งอยู่บริเวณเคหะชุมชนสองในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกไฟช็อตก็ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
ที่เกิดเหตุพบนายพลอยเดชสุขสรรค์อายุ สิบหก ปี นอนอยู่ที่พื้นสนามฟุตบอล
สภาพร่างกายเนี่ยมีรอยไหม้อยู่ที่มือขวาศีรษะบวมมีเลือดออกทั้งที่ปากและหู
กู้ภัยก็ต้องรีบปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรี เพื่อนของผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังนะคะว่า
ฟุตบอลกันอยู่ทีนี้ไฟส่องสว่างในสนามมันดับค่ะ
ครับอ่าดับก็มองไม่เห็นนะสิน้องพลอยเด็กคนนี้ก็เลยเอาเท้าถีบเสาไฟ
เพื่อให้ไฟติดอารมณ์แบบมนุษยุคหินนะคุณ
เวลาของพังก็ตบตบมันหน่อยเผื่อมันจะติด เออน้องก็เอาเท้าถีบปรากฏว่ามันไม่ติด ตามภาษาเด็กวัยรุ่นอะนะ
เขาก็เลยปีนขึ้นไปจะไปดูว่าแบบเออหรือต้องไปเขย่าข้างบนหรือต้องไปตบข้างบนหรืออย่างไร
ขึ้นไปได้สักสิบเมตรอยู่น้องก็ส่งเสียงร้องดัง
แล้วร่างก็ร่วงลงมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บ สิบ เมตรนี่ไม่เตี้ยเลยนะคะ ตอนแรกเพื่อนก็คิดว่าเอ้ยมันแกล้งหรือเปล่าอุ๊ยแต่พอเข้าไปดูตกใจเลยค่ะเพราะว่าเห็นมือเพื่อนไหม้แถมมีเลือดออกอีก เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านำอุปกรณ์มาตรวจสอบก็พบว่าเสาไฟส่องสว่างสี่ต้นนี้ทั้งสี่ต้นเลยนะคะ ครับ
มีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลค่ะก็รีบประสานไปทางเทศบาลให้เข้ามาดำเนินการแก้ไข
แล้วก็ให้ตรวจสอบสนามฟุตบอลทุกแห่งว่ามีไฟฟ้ารั่วอีกหรือเปล่า
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก
คือทุกครั้งมันต้องเกิดเหตุการณ์ ก่อนถึง จะได้มีการมาตรวจสอบกันอืมครับ
จริงแล้วมันควรจะต้องตรวจสอบแล้วก็หมั่นเช็คสภาพ
เป็นประจำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ